ยามแรงสุดสางหยังอยู่
คันฝนมาตกทุกเบิกไม่ได้ติงบเฮ็ดทางเนี่ย
โอ้ยรถกูกระล่างมาใหม่เที่ยวกะยากจืนกะจ้า โอ้ย โอ้โห

ใช่คือสงสารคนด้วยที่ต้องมาเจอถนนแบบนี้

เปิดคลิปมาโอ้ยยาวเลยตรงนี้ที่ไหนเนี่ย
สะพานข้ามแม่น้ำมูลคูเมืองพุทธไทยสงฆ์ในจังหวัดบุรีรำครับ

ประชดประชันบอกโอ๊ยสามปีแล้วนะ
ดูแล้วสร้างสามปีก็ไม่น่าจะเสร็จรถพังไปหลายคันแล้ว
ขอร่วมประชดด้วยได้ไหมถ้ากินอิ่มมาออกหมดนะครับ
ดูนะฮะ อยู่ในท้องนี่มันขย่อนขึ้นคอเลย
บางคนบอกว่าถ้าเกิดท้องอ่อนๆไปตรงนี้นี่คืออาจจะแบบหลุดได้นะ เออ เออ
บางช่วงเนี่ยผู้รับเหมาก็หยุดก่อสร้างไปนานเลยนะ
ปล่อยให้ชาวบ้านต้องมาทนใช้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
มาเป็นแรมปีก่อนหน้านี้ยังพอทนได้

เข้านาฝนปุ๊บน้ำขังทางก็แฉะเลย
รถก็เสียหายแล้วก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุด้วย
นี่มันทางไปพระจันทร์หรือเปล่าทางไปดวงจันทร์หรือเปล่า
นี่ไงคิดซะว่ากำลังไปเที่ยวสามพันโบ
ที่อุบลที่มันเป็นแก่งหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ โอ้โหแต่นี่มันคือสะพานข้ามแม่น้ำนะคุณผู้ชมฮะ โอ้
คนในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันลำบากจริง ค่ะ
ทำถนนมาหลายปีแล้วไม่เสร็จสักทีวอนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย
มาเร่งดำเนินการด้วยนะครับคือไม่รู้ว่า
หน่วยงานที่รับผิดชอบเป็นหน่วยงานไหนแล้วให้ผู้รับเหมาเจ้าไหน
มาเป็นคนทำถนนเส้นนี้นะแต่ว่าฝากดูด้วยนะครับ